มาใหม่แกะกล่องจะมาประลองยุทธ์กับเด็กซ่าครับ

ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมพี่หอยเปลี่ยนไป เฮ้ย

อาจไม่สวยเลิศหรู
แต่ดูแฝงด้วยพลัง
หนุ่ยภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อค่ะ

พอลูก
ร้องได้

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ

รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษ

รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจ

ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า

ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในวันดี
ศึกเพลงอีสานในรอบที่
ยกที่สามที่ผ่านมา
สามารถคว้าใจกรรมการไปครอง

เด็กอ้อนพระนครคีรีไปอีก

จากเพชรบุรีจะแก้เกมยังไง

ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีแห่งนี้นะครับไม่มีร้องผิดไม่มีร้องเพี้ยน
มีแต่เด็กร้องเพราะและเด็กเสียงดีนะครับ
และก็มีเด็กที่มีน้ำใจ
เพื่อที่จะหาทุนไปช่วยบ้านเกิด

ก็จะได้ทุนกลับไปช่วยบ้านเกิดของเขาถึง

เพราะมีทุนปลอบใจกลับไปถึงสามหมื่นบาท
วันนี้พบกับคณะกรรมการสามท่านครับ

จะมาประลองยุทธ์กับเด็กซ่าครับ
พี่บุ๋มบิ๋มสามโทน สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ โอ้ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมพี่หอยเปลี่ยนไป ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ แล้วเมื่อเช้า
ไม่รู้ไงว่าพี่หอยไม่มา ก็ ทำไมอะครับ

ได้มานั่งตรงนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เนี่ยฟังเสียงแล้วเราคุ้นๆไหม

เออ ร้องได้ยกกำลังซ่า

โอ้โห เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้ซ่านะคะ เดี๋ยวขอฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
เอาละครับเปิดศึกในยกที่สี่ขอเชิญพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมบนเวทีเลยครับ ในรอบที่สาม

น้องพัฒน์ ส่วนมากเราจะมาแนวหวานนะลูกนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
เพราะว่าทำได้ดีด้วยมีเสียงเป็นอาวุธแต่วันนี้เป็น แนวเพื่อชีวิต ใช่ไหมลูก

คุณพ่อให้กำลังใจคุณลูกหน่อยเร็ว

ร้องเพลงให้มีความสุขนะคะกับ
เพลง ลูกของพ่อค่ะ
ลูกของพ่อจากน้องพัฒน์ครับ
มคแล้ว
ลูกของพ่อค่ะ
ฉันดีใจที่ได้เป็น
เป็นลูกของพ่อคนนี้

ลูกสาวของพ่อของฉัน

เฝ้าถนอม
อดออมไว้เพื่อครอบครัว

ไม่เคยที่จะท้อใจฉันไล่ตามความฝัน
พ่อนั้นให้กำลังใจ ลูกต้องการสิ่งใด
พ่อหามาให้ทุกครั้งอาจไม่สวยเลิศหรู
แต่ดูแฝงด้วยพลัง สิ่งที่พ่อมุ่งหวัง
คือทางอนาคตไกล
และวันนี้ฉันยังสู้ ดิ้นรนอยู่ในสังคม
เพื่อให้พ่อได้ชื่นชมกับความตั้งใจของลูก
ด้วยความรักและพันผูกที่ลูกทุกคนภูมิใจ
หากใครถามว่าลูกใคร
ตอบด้วยความมั่นใจฉันลูกของพ่อ
ฉันไล่ตามความฝัน พ่อนั้นให้กำลังใจ
ลูกต้องการสิ่งใด พ่อหามาให้ทุกครั้ง
อาจไม่สวยเลิศหรูแต่ดูแฝงด้วยพลัง
สิ่งที่พ่อมุ่งหวัง
คือทางอนาคตไกล
และวันนี้ฉันยังสู้ดิ้นรนอยู่ในสังคม
เพื่อให้พ่อได้ชื่นชมกับความตั้งใจของลูก
ด้วยความรักและพันผูกที่ลูกทุกคนภูมิใจ
หากใครถามว่าลูกใคร
ตอบด้วยความมั่นใจฉันลูกของพ่อ
หากใครถามว่าลูกใคร
ตอบด้วยความมั่นใจฉันลูกของพ่อ
พ่อคะ หนูอยากบอกพ่อว่า
หนุ่ยภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อค่ะ

นี่ครับ รู้ไหมพอภูมิใจที่สุด

หนูอยากร้องเพลงนี้ให้กับใครจริงแล้วในใจของหนูอะลูก
อยากร้องให้ครอบครัวทุกครอบครัว
แล้วก็คนที่หนูอยากร้องให้ฟังมากที่สุดก็น่าจะเป็นคุณพ่อค่ะ
เอาละไม่รู้ว่าจะโดนใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหนครับ

ต้องบอกว่าวันนี้น้องพัฒน์ทำได้สมบูรณ์แบบมาก
ในแง่ของการร้องแล้วก็ในแง่ของการนำเสนอออกมา
จากในหัวใจของพัดด้วยอะคือความผูกพันกับคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวของพัด
คือมันแสดงออกมาทั้งสีหน้าแววตาแล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่มันออกมาเลย
คือพอมันออกมาจากใจปุ๊บคนฟังก็จะรู้สึกได้ถึงความจริงใจ
แต่ว่ามันอาจจะมีอยู่จุดหนึ่งที่พี่ไอซ์พยายามที่จะมองหาก็คือ
น้องพัดเป็นคนติดการร้องเพลงหวาน แล้วก็ใช้คำที่ค่อนข้างยาว
แล้วก็ปิดคำช้า แต่ว่าโดยรวมแล้วมีความสุขมาก
แล้วก็ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนจากเพลงนี้ครับ
การที่จะร้องเพลงแล้วประสบความสำเร็จไหม
เป้าหมายมันอยู่ที่ว่าร้องแล้วมันกระทบใจคนฟังไหม
คนฟังเชื่อไหมแล้วฝนเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยน้ำตาคลอตามแล้วเชื่อ
แสดงว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะแล้วคำว่ามีพลังของเขาในเพลงอะมันมีพลังจริงๆ
ฝนขนลุกทุกครั้งเวลาที่น้องพัฒน์เปล่งเสียงคำว่าพลังออกมา
แต่เป็นห่วงแค่หนูร้องไปร้องมาหนูไม่หนูเอาลงมันก็เลยวูบวาบ
เพราะฉะนั้นหนูต้องมีสติในการถือไมค์ด้วยลูกนอกนั้นทำได้ดีแล้วค่ะ
น้องพัด น้องมีเสน่ห์มากรู้ไหม
เวลาหนูพูดถึงพ่อหนู หรือว่าเวลาหนูมีความรู้สึกที่ผูกพันกับพ่อเนี่ยลุงอะสัมผัสได้
การร้องเพลงของหนู หนูตั้งใจร้องเพลงนี้มาแล้วก็ส่งพลังถึงลุงได้นะ
ลุงก็นึกถึงลูกลุง ลุงก็มีลูกวัยวัยประมาณหนูเนี่ย ลูกลุงเป็นลูกผู้ชาย ค่ะ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของหนูคือความเขินอายที่ที่ลุงเห็น
อันนี้มันเป็นความรู้สึกตอนเป็นเด็กเท่านั้นถึงจะทำได้
หนูโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยถ้ายังมีความรู้สึกนี้อยู่จะดีมากเลย
ความเขินอายโดยเป็นธรรมชาติโดยไม่ได้แทร่ง
จำความรู้สึกนี้ไว้นะลูกนะเวลาหนูโตขึ้น ลุงเป็นกำลังใจให้ครับ
ทำไมเออพี่บุ๋มบิ๋มพูดถึงเขินอายแล้วพี่ฝนบิดขี้เกียจทำไมครับ ว้าย
ก็อยากจะเขินอายแบบว่าอย่างที่พี่วิมบอกไงว่ามันมันน่ารักใช่ไหมคะ

หนูคิดว่านะคะพัดเป็นคู่แข่งที่ยากสำหรับทีมหนูเลยค่ะ
เพราะว่าพัดเลือกเพลงมาเนี่ยเป็นเพลงที่พี่บิวกัลยาณีร้องออกแนวใต้ๆหน่อย
ซึ่งเหมาะกับสำเนียงของพัดค่ะ แล้วก็พัดมีความเข้าใจกับเพลงลูกทุ่งค่ะ
แต่ผมไม่หนักใจครับ เพราะเพลงไทยจะเอาร็อก
ไปสู้กับลูกทุ่งอินดี้ได้อย่างแน่นอนครับ

น้องพัฒน์เปิดศึกยกนี้ด้วยเพลงซึ้งที่ทำให้หลายคนน้ำตาซึม
ด้วยความรักที่น้องพัฒน์สื่อสารถึงพ่อ
ความหนักใจอย่างยิ่งจึงตกอยู่ที่เพลงไทย
ซึ่งเป็นเด็กที่เคยแต่ตีกลองอยู่หลังศิลปิน
แต่ไม่คุ้นเคยกับการร้องเพลงอยู่หน้าเวที
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเพลงไทยกันนะครับ
คืออันดับแรกชาวล็อกต้องแข็งแรง

แสงสว่างแม้
ไม่เห็นปลายทางแค่วิบมือ

เพลงไทยชอบเพลงแนวไหนมากที่สุด
ชอบมาตั้งแต่กี่ขวบลูกจำความได้

คือมุ่งไปทางนี้เลยใช่ไหมลูก

ต้องแข็งแรงนะลูกแข็งแรง ใช่

โดยเฉพาะสีหน้าเวลาที่ออกทำการแสดง
วันนี้เรามีปรมาจารย์สายล็อก
จะมาให้วิชากับหนูบนเวทีแห่งนี้

ถ้าอยากพบแล้วขอเชิญพี่ไอซ์สลันยู
ฝ่ายล็อกฝ่ายล็อก ขอเชิญพี่บุ๋มบิ๋มเลยครับมา มาเน่มา มาเน่ อัน นี้ล็อกคองโคยป่ะครับ ไม่ใช่นะ มาลูก มา นึกว่าจะเล่นล็อกล็อก
กุญแจ ไม่ใช่ สีหน้าอารมณ์ครับพี่บิ๋มสำคัญแค่ไหนครับเวลาขึ้นเวทีถ้า
มา เฮ้ย
ระดับสอง

ระดับสิบ
แล้วขอบคุณพี่แซคมากลูกขอบคุณมากลูก
สู้ๆนะสู้ๆนะลูกนะ

ถ้าสู้นะครับมาพบกับเพลง
ฮู้ฮู้จากน้องเพลงไทย

ราชโอรสอยู่ไหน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

ปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป
เฮ้ยไม่ได้ยามเช้า
อย่าไปคิดวุ่นวาย ปล่อยมันไป
เรื่องของวันวานปฏิทิน
ยังเตือนให้เธอมึงวันจะเหมือนบทมึงวันจะสดใส
แสงสว่างถึงแม้เรื่องเตือนจะให้ขอเดินผ่านความมืดนั้น
ศิลปิน เย้ นี่นะ

แม่วิ่งรอบเวทีเลยใช้เวทีคุ้มมาก

กับโชว์ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ลูก
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สบายโล่งมากครับ

เขาไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วด้วย

นี่ขนาดไม่แข็งแรงวิ่งทั่วเวทีเลยนะ สุดยอด

น้องพัฒน์เป็นไงคะลูก

น้องสู้กับความตื่นเต้นของตัวเองได้

ตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วครับ
เอาปรมาจารย์ก่อนดีกว่าลูกคุณพ่อ

ความสามารถเท่าที่หนูจะจะทำได้
ส่วนเรื่องการร้องการแสดงโชว์
หนูทำมันดำเนินไปตั้งแต่ต้น
จนจบได้อย่างมีพลังครับและส่งถึงลุงได้ด้วย
จนมันทำให้ลุงรู้สึกต้องวิ่งเข้าไปหาหนู

นั่นคือสิ่งที่หนูถ่ายทอดมาให้ลุง
ลุงเป็นกำลังใจให้เดินทางด้านนี้ต่อไปนะลูก

ครับพี่ฝนครับเป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่เพลงไทยทำในวันนี้
เพลงไทยไม่ได้มาร้องเพลงประกวดนะครับ

ชมแล้วก็ดึงพวกเราเข้าไปอยู่ในเพลงของเพลงไทยด้วย
อย่างเช่นเอาลุกขึ้นมาเต้น
การที่น้องเพลงไทยแบบ โอ้วิ่งรอบเวทีเลยเนี่ย
พี่ฝนว่ามันเป็นอารมณ์ที่คุ้มคลั่งที่อยู่ข้างใน
ที่น้องเพลงไทยอยากจะสาดมันออกมาใช่ไหมครับ
มันเป็นสิ่งที่เท่มากเลยอะ
ถ้าไม่รวมอาการตื่นเต้นอาการอะไรอย่างนี้

นี่คือศิลปินตัวน้อยคนนึงเลยค่ะ
เท่มากครับ

ฟังพี่ไอซ์ดีๆนะเพลงไทย
หลังจากนี้ขึ้นมันทุกเวที
ประกวดมันทุกเวที

แต่อย่าสนใจสักเวทีว่าจะชนะหรือจะแพ้
แพ้ให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ
ชนะถือว่าเป็นความโชคดีเป็นเรื่องขำขัน
เพราะสิ่งที่ผมจะได้จากการขึ้นเวที

มันคือการฝึกฝนอาวุธ
และความเชี่ยวชาญบนเวที

มันมาจากจิตวิญญาณมันมาจาก inner
ถ้าพูดถึงการประกวดนะเพลงไทย

ถ้าแข่งประกวดร้องเพลงเราแพ้
แต่ถ้าแข่งความเป็นศิลปินบนเวที
พี่อยากดูโชว์แบบนี้จากนักร้อง

พี่เพลงไทยนะครับก็ร้องดีอยู่แล้วนะครับ
น้องนโมก็หนักใจนิดนึงนะครับ
สมิลาพาเพลินด้วยนะครับ

น้องเพลงไทยได้กลยุทธ์ปรับใจ
ให้กล้าแบบชาวร็อกจากลุงบุ๋มบิ๋ม
ทำให้โชว์วันนี้ทำได้ดีกว่าทุกครั้ง
ในช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าใครจะชนะในยกนี้

ขนาดไม่ใช่พ่อแท้ของเขาผมยังรู้สึกตื้นตันแทนคุณพ่อเลยนะครับผม

เมื่อสักครู่นี้พี่เขาร้องเพลงอะไรครับ อาจไม่สวยเลิศหรูแต่ดูแฝงด้วยพลัง แสงสว่างถึงแม้จะยืนได้ไม่เห็นปลายทาง
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเด็กซ่าครับ
บ

ก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนนะครับ
แซคอยากบอกอะไรกับน้องทั้งสองคนครับ
สุดมากครับวันนี้ครับทั้งสองคนนะครับ

และอีกคนนึงก็โอ้มันเต็มที่เลยวันนี้ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เหมือนเพลงไทยไม่ได้มาประกวดร้องเพลงครับ เหมือนเขามา เขาเป็นศิลปินเขามาโชว์เพลงของเขาอะแล้วเขาก็ใช้เวทีอย่างคุ้มค่ามากๆเลยเต็มที่มากๆสุดๆมากๆนะครับ ใช่ใช่เขาเป็นศิลปิน
นะครับก็โอ้โห ร้องซึ้งมากเลยวันนี้ครับผมผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับขนาดไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขาผมยังรู้สึก เออตื้นตันแทนคุณพ่อเลยนะครับผมวันนี้ ทั้งสองคนนี้เฉียบมากๆเลยครับผม ขอบคุณพี่แซคมากครับขอบคุณพี่เลี้ยงมากครับตอนนี้นะ
เด็กอ้อนพระนครคิรีนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนน
ทีมสมิลาพาเพลินนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน
มาลุ้นและเป็นกำลังใจกันนะครับว่าคณะกรรมการนะครับจะเทคะแนนให้กับทีมไหนนะครับ
แล้วถ้าวันนี้คณะกรรมการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าขึ้นมา
ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับด้วยคะแนนอีกสี่คะแนนนะครับ
มาลุ้นกันว่าคณะกรรมการจะเทคะแนนให้กับทีมไหน
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในยกที่สี่
แล้วจะมีหนึ่งทีมหรือไม่ ที่จะได้สิทธิ์ยกกำลังซ่าจากคณะกรรมการนะครับ และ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
ลูกของพ่อใช่ไหมลูก แล้วนาโนรักพ่อไหมครับ เออ ใช่ครับ รักครับ แสดงว่าได้กินไอติมแล้วสิ พี่พัฒน์รู้สึกยังไงคะที่ทีมเรามีชัยชนะวันนี้ลูก ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ น้องเพลงไทยทำได้ดีมากๆเลยค่ะ น้องเก่งมากๆเลยค่ะ ยกหน้าก็ขอให้ชนะนะคะ
เอาละครับความสุขและความสดใสแบบนี้นะครับ
ยังคงมีที่เวทีแห่งนี้ร่วมกันเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า น้องพัดใช้ความรักที่มีต่อพ่อเอาชนะไปได้ในยกนี้แต่พวกเราก็ขอ
ที่สามารถโชว์ได้เต็มพลังแล้วจริง ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้
ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรมร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
เพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโดมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สัปดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
เฟซบุ๊กไทยรัฐทีวีสนับสนุนโดยอามาโด
มาทั้งตัวเลย รักนะน้องน้อยแต่รักนะน้องนะนะ
ค่ะ ขอความเมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหวตาวา โอ้
คุณจับฉันมาทำไมอะ ฉันจะจับแกมาเป็น
เมียน่ะสิมีเหี่ยว มีไม่
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ